สามเณรที่เชียงรายครับอัดวีดีโออัดวีดีโอหรือวีดีโอคอลไม่แน่ใจนะ
โชว์ให้กับเนรต่างวัดดูฮะแบบนี้ เลยฮะ ฮะ
เหมือนจะเป็นวีดีโอคอลคุยกันนะครับโดยเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่ง
โพสต์คลิปนี้มาแฉพฤติกรรมทีแรกเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นพระ
พระกำลังสำเร็จความไคร้อยู่ในห้อง ดูแล้วน่าจะเป็นกุฏิวัดครับ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าพระที่ใช้นามว่าละอ่อนเจียงอาย
ควรจะศึกออกไปได้แล้วนะเที่ยวล่าแต้มพระเนรวัดอื่น
และวีดีโอคอลช่วยตัวเองไปทั่วมีทั้งคลิปมีทั้งรูป
อย่าปล่อยให้ญาติโยมเขาเอือมระอานักเลยแม่ได้ยินดังนั้น
นักข่าวเราต้องตรวจสอบซะหน่อยไอ้คลิปนี้ที่มาที่ไปมันเป็นอะไร
คลิปนี้มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังสำเร็จความไคร้ในคลิปนะครับ
ซึ่งไม่ใช่พระสงฆ์ฮะเป็นสามเณรอายุสิบหกปี
อยู่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ขณะที่สามเณรรูปนี้อยู่ระหว่างการมาสอบเรียนธรรมที่กรุงเทพเนี่ย
แล้วก็มีกำหนดจะกลับวัดที่จังหวัดเชียงรายหลังสงกราน
ทางวัดเขาก็ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
สามเณรอายุสิบหกในคลิปเนี่ยยอมรับเลยตนเองนี่แหละ
วีดีโอคอลสำเร็จความไคร่โชว์ให้กับสามเณรอีกวัดหนึ่งดูจริงๆด้วย
แต่มันเป็นคลิปเก่าแล้ว มันเกิดขึ้นหลายปีแล้วครับ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ เออสามเณรบอกไว้นะฮะ ตนเองไม่คิดว่าจะมีการอัดคลิปไว้
ส่วนที่นำมาเปิดเผยตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นการต้องการกลั่นแกล้ง
เพื่อให้ศึกมากกว่า อย่างไรก็ตามทางเจ้าอาวาสได้เรียกตัว
เนรอายุสิบหกปีในคลิปกลับวัดโดยด่วนเลยเนรเอ้ยมานี่เลย
เพื่อให้คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองพิจารณาโทษตามพระวินัยต่อไปครับ
ไม่รู้จะได้สอบประเรียนธรรมหรือเปล่านะฮะ